ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่ระบาดกันอยู่

หนึ่งอาชีพที่เสียสละมากเลย
ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ใช่ไหมคะ
คือนอกจากคุณหมอจะคอยดูแลสุขภาพให้กับพวกเราแล้วเนี่ย
คุณหมอยังดูให้ดูแลให้หัวใจเรามันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้บ้างคุณ
ต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ทีมงานตลอดข่าวของเรา
ขอบุกไปที่โรงพยาบาลไม่ได้ไปตรวจอะไรนะครับ
แต่ไปตามหาคุณหมอที่ความหล่อนั้น
ทะลุเสื้อกราวออกมาเลยเอาใจสาวกันเลยจ้า
แม้แค่เห็นก็ชื่นใจแล้วจ้า
งานนี้ไม่รอช้าขอเริ่มที่คนแรก
กับหมอเบิร์ตนายแพทย์วรพลลิขิตวิวัตกุล
โด่งดังมาจากการเต้นโคเวอร์เพลงรักติดไซเรน
หลายคนบอกว่านี่แหละหมอฉลามตัวจริง
คุณหมอเบิร์ตบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนไข้หายได้
ก็คือรอยยิ้มของหมอ

ก็สามารถไปได้ที่คลินิกหมอกมลจังหวัดบึงกาฬจ้า
ต่อกันที่หมอเหน่งสรรนราประเสริฐกุล
สัตวแพทย์สุดหล่อดีกรีหนุ่มคิ้วบอย
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เชียร์ลีดเดอร์ของคณะรวมถึงเป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง
จุฬาคทากรงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬา

นักแสดงดาวรุ่งและหนึ่งในเจ้าของธุรกิจ
ฮาโตเพชรเวลเนสเซ็นเตอร์
หรือศูนยกระดับคุณภาพชีวิตสัตว์เลี้ยงครบวงจร
เน้งถือเป็นสัตวแพทย์สไตล์โอป้า
ที่นอกจากจะดูแลสัตว์เลี้ยงสุดที่รักของคุณให้มีความสุขแล้ว
ยังทำให้สาวเคลิ้มไปกับรอยยิ้มและความหล่อของคุณหมอจ้า
หัวใจละลายต่อเนื่องไปเลยกับหมอนีโน่นวัฒน์ณตะกั่วทุ่ง
ที่เห็นแล้วอยากจะไข้ขึ้นทันที

คุณหมอก็เลยพกพาหุ่นแซ่บและซิกแพคเป็นลอนมาให้เห็นบ่อย
หมอนีโน่เป็นนิสิตแพทย์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และยังเป็นหนึ่งในห้าสิบหนุ่มโสดคลีโอปี สองพันสิบเจ็ด อีกด้วย
แต่งานนี้สาวมีอกหัก
เพราะหัวใจของหมอนั้นมีสาวจับจองแล้วจ้า

งั้นขอโผล่ไปซบหมอท็อปนายแพทย์ธนัทชินบัญชร
แพทย์วิจัยและแพทย์ปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยต่อดีกว่าจ้า
ขอบอกว่าหมอท็อปนั้นหุ่นแซ่บไม่เป็นสองรองใครจ้า
ถือเป็นหมอหล่อมาเท่ที่ใส่ใจสุขภาพกล้ามใหญ่กำลังดี
ไม่แปลกใจเลยที่ตอนนี้จะเป็นขวัญใจเสื้อกาวของหลายๆคน
และนักรบเสื้อกาวสุดหล่อคนสุดท้ายก็คือ
โอ๊ตสุเมธีนามเกิดแพทย์แผนไทยปฏิบัติการ
จากวิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือก
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย ดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ปัจจุบันรับราชการประจำกรมการแพทย์แผนไทย
และการแพทย์ทางเลือกนนทบุรี
ที่นอกจากจะหน้าตาดีหุ่นรัดแล้ว
ยังเรียนเก่งมีความสามารถทางงานวิจัยและวิชาการ
แถมร้องเพลงเพราะอีกด้วย
งานนี้ก็ขโมยหัวใจสาวเต็มจ้า
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า
ไม่ต้องหาถ้อยคำหวาน
อย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้ง โอ้โห
คุณชิสาฮะ ค่ะ

งั้นช่วยเอาคนนี้ไปตรวจโควิดทีฮะ ไม่ได้เป็นโควิด

กายอ่อนแอ หายใจลึก

มีความสุขมีรอยยิ้ม ก็รู้แล้วรู้ แล้ว รู้แล้วแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าอีกหนึ่งหมอที่อยู่ในใจเราก็คือหมอศิลป์ ไม่ได้น่ารัก หน้าหมั่น ไส้ คือ
นายแพทย์ทวีสินไง พูดให้ครบสิ
นายแพทย์ทวีสินนี่ก็เป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คน เพราะว่าออกมาประกาศ เออให้เราได้ฟังกันแบบทุกวันนะคะ เขาบอกเป็นคุณหมอขวัญใจแม่ยก ผมก็ชอบ